วันนี้ลูกค้าเยอะคุณพี่มาทำอะไรคะวันนี้นวดหน้า
ได้ฟาร่าด้วยใช่ไหมเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะ
รอคิวแป๊บนึงเห็นไหมคะคนเยอะมากเลยอุ้ยคุณผู้ชมค่ะ
ลูกค้าเยอะมากดีใจค่ะร้านดาวซาลอนจะได้เงินแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษรานะคะ
วันนี้ค่ะร้านเนี่ยเปิดแล้วสำหรับร้านเสริมสวยนะคะ
หลายคนค่ะอยากจะมาทำผมอยากจะมานวดหน้านะคะ
แต่ต้องบอกก่อนนะใครที่ไดฟาร่าไปนะคะ
ไปเจอฝนวันนี้อาจจะหัวฟีบหัวแบนเหมือนลูกวัวเกิดใหม่ได้นะคะ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องตรวจสอบมันเกี่ยวข้องกับความสวยของเราค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะภาพถ่ายดาวเทียมให้คุณผู้ชมดูนิดหนึ่งนะคะ
เห็นไหมคะหย่อมฝนจุดสีส้ม
ขนาดข้างทั้งสองทั้งสองฝั่งเลยนะคะ
ทั้งซ้ายทั้งขวาของประเทศไทยเลยนะคะ
นี่เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่จะทำให้ช่วงนี้ฝนตกชุกค่ะ
และประกอบกับร่องฝนเห็นไหมคะ
พาดผ่านภาคกลางภาคตะวันออกและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างค่ะ
ประกอบกับเรื่องของลมอีกตอนนี้
ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้หรือว่าลมฝนประจำฤดู
กำลังแรงขึ้นค่ะพัดเข้ามาพัดเข้ามาค่ะ
ทำให้ช่วงนี้จะมีฝนตกยาวบวกไปอีกประมาณ สองถึงสาม วันได้นะคะ
ตรวจสอบเน้นไปที่เรื่องของฝนกันหน่อยมาตั้งแต่ช่วงเช้าค่ะ
แต่ว่าจะเป็นช่วงอำเภอหล่มศักดิ์จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ
พอหลังจากนั้นช่วงบ่ายไปค่ะกระจายเกือบทุกภาคนะคะ
เน้นที่ภาคเหนือค่ะภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ
รวมถึงภาคใต้ตอนบนนะคะส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะคะ
ช่วงนี้จะต้องระมัดระวังด้วยเพราะว่าเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำ
ฝนตกต่อเนื่องแบบนี้ใครที่จะเดินทางนะคะ
ก็ต้องระมัดระวังโดยเฉพาะช่วงเย็นค่ะ
และนี่คือเรื่องของคลื่นนะคะช่วงนี้ฝนตกหนักลมแรงนะคะ
คลื่นฝั่งอันดามันสูงมากประมาณสองเมตรนะคะ
เรือเล็กควรงดออกจากฝั่งไปเลยละกันนะคะ
ส่วนฝั่งอ่าวไทยช่วงไหนที่มีฝนตกนะคะ

พอพูดถึงเรื่องของสภาพอากาศค่ะ
จังหวัดเชียงใหม่เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่
ฝนตกสะสมหลายวัน
คะไปตรวจสอบเรื่องของฝนกันหน่อย
คุณผู้ชมที่เห็นนี่คือน้ำ

น้ำป่าไหลหลากท่วมหลายหมู่บ้านในอำเภอดอยเต่า
ระดับน้ำสูงถึงหัวเข่าแต่บางจุดค่ะถึงเอวไปเลย
น้ำที่หลากเข้าท่วมเป็นน้ำป่า

ได้รับความเสียหายเป็นจำนวนมาก
ส่วนจังหวัดเด่นของภาคอีสาน

อำเภอกเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชายภูมิ

และอ่างเก็บน้ำลำน้ำพรมล้นสรรเขื่อน
หลากเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชน

เจ้าหน้าที่ก็ต้องเร่งช่วยชาวบ้านขนย้ายหมูออกจากเล้า

แล้วก็ต้องนำกระสอบทรายไปวางเสริมแนวกั้นน้ำด้วย

อย่างที่อธิบายไปหย่อมฝนขนาดข้างซ้ายขวานะคะ

และนี่คือเรื่องที่เกี่ยวกับฝนนะคะ
ส่วนเช้าวันนี้ค่ะ

จองคิวหน่อยทำผมอะเพราะว่าเมื่อคืนอะ
สามีบอกว่าเจ้าคืองามแท้ว่ามันได้เมียใหม่อู้
ฟังแบบนี้ก็ดีใจเลยค่ะอยากจะให้คุณผู้ชมอะ
เห็นความสำคัญของตัวเองอยากให้ทุกคนเนี่ย
สวยกันทุกวันนะคะเพราะว่ามันมีผลต่อหลายอย่าง
เฉพาะความมั่นใจของตัวเองนะคะคุณผู้ชมและช่วงนี้นะคะ
เนี่ยเขาเปิดร้านแล้วค่ะคิวก็แน่นแบบนี้ค่ะ
หลายคนก็ได้เงินกันไปนะคะสำหรับเจ้าของร้านนะคะ
เอาคุณพี่คุณพี่ยังนั่งอยู่อีกเหรอคะ
ชวีทำไมเนี่ยลูกค้านั่งอยู่แบบนี้
ทำไมถึงยังไม่ได้คิวสักทีอ๋อได้แล้วค่ะคุณพี่
ต้องขอโทษด้วยนะคะโอ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยว
กินกินอะไร ว้าย ว้ายชวี ชวี